ไทยรัฐจอประเด็นคืนนี้จะพาไปเจาะสนามเลือกตั้งที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
จังหวัดพิจิตรมีสสได้สามคนนะครับ
เดิมมีการคาดการณ์ว่าพรรคไทยรักษาชาตินั้นอาจจะปักธงได้ในบางเขต
โดยเฉพาะเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะครับ
แต่เมื่อภักดิ์ไทยรักษาชาติถูกยุบพักไปแล้ว
คะแนนตรงนี้จะไปตกอยู่ที่พักไหนอย่างไร

สนามเลือกตั้งจังหวัดพิจิตรครั้งนี้มีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่
แต่มีสสสามคนเท่าเดิม
นอกจากจะไม่มีผู้สมัครจากภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ตัวเต็งที่มีฐานเสียงแข็งแกร่งอยู่แล้ว

จะสามารถปาดคะแนนเสียงขวาเก้าอี้สสเมืองชาลวัน

อำเภอเมืองพิจิตรอำเภอสามงามและวชิระบารมี

แต่ยังมีผู้สมัครจากพักพันธมิตรตระกูลเพื่อ
อย่างนายนารินบุญวงศ์พักเพื่อชาติ

อดีตกรรมการสมาคมพ่อค้าข้าวโพด
และพืชพันธุ์ไทยจากพักอนาคตใหม่

ส่งนายอาวุธเดชอุปการณ์ประ
ธานอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตร
แกนนำกลุ่มเกษตรกรพื้นที่รุ่มน้ำยม
คนใกล้ชิดของนายภัยทูลแก้วทอง

หลายสมัยต่างมีลุ้นเก้าอี้สอสอ
เช่นกันขณะที่พักพลังประชารัฐ

อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยพิศนุโลก

เขตเลือกตั้งที่สองเดิมเป็นการขับเคี่ยวกัน

และพักเพื่อไทยแต่มารอบนี้

ย้ายมาอยู่พักไทยรักษาชาติที่ถูกตัดสิทธิ์
คะแนนที่มีจึงน่าจะไหลไปทาง

โดยมีเต็งหนึ่งอย่างนางนริยาบุญเศษ

อดุลบุญเศษอดีตสสหลายสมัย

ของพลตรีสนั่นขจรประสาท

มาครั้งนี้ประกาศสู้ไม่ถอย

จังหวัดพิจิตรครั้งนี้กระโดดขึ้น

จากคนในพื้นที่เทให้ไม่น้อย
และขณะที่คะแนนเสียงของพักประชาธิปัตย

อย่างนายบุญชอบสากูตจากภักดิ์ประชาธิปัตย์

และอำเภอโพประทับช้างเป็นการเปิดศึก

หรือสจไก่พักพลังประชารัฐ

ที่มีแรงหนุนจากญาติพี่น้องนักการเมือง
ท้องถิ่นตัวจริงเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันให้
ขณะที่นายวิชัยดานรุ่งโรธ
อดีตสวและอดีตรองนายกอบจพิจิตร
ควงคู่นายสิริวัฒน์ขจรประสาท
ลูกชายพลตรีสนั่นขจรประสาท
แชมป์เก่าจากภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
สวมเสื้อใหม่ในนามสอสอบัญชีรายชื่อ
พรรคภูมิใจไทยช่วยเดินหาเสียง
ขณะที่พักประชาธิปัตย์ส่งนายนรงจักขุจันทร์

ก็ต่างมีสิทธิ์เข้าวินได้ด้วยเช่นกัน
จึงต้องรอลุ้นกันจนถึงโค้งสุดท้าย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน